มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อันนี้ที่ห้อยมาตั้งแต่ต้นรายการ
แต่ต้นรายการ อันนี้แสดงตำแหน่งของหมอ

แล้วพอมาได้สดำอาจารย์ทำอันนี้ให้
แต่เนื่องอาจารย์ท่านนี้ท่านสิ้นชีวิตไปแล้ว อ๋อ
ก็เลยยังรำลึกถึงท่านผมก็ไม่ไม่ยอมเป็น
ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมา ก็ยังใช้อยู่
แต่ที่มดดำบอกอย่างที่เขามัดกันอยู่

อันนี้ไท่สำหรับใส่ของในนี้ก็จะมีอย่าง

อย่างเช่นเส้นผมของผู้ที่มีพระคุณต่อเรา

พ่อแม่ แม่อ๋อพี่เลี้ยง แม่นมอย่างเงี้ย

แล้วก็ขอเส้นผมมาหางช้าง
มหาสวัสดิ์ มหาสวัสดิ์คืออะไรขอ

หาสว่างนี่ก็คือคือเนี่ยก็คือ
เถาวันที่ทิ้งตัวลงมาจากลมพายุอย่างนี้นะฮะ
แล้วเขาย้อนกลับขึ้นไป

แล้วก็ไปผูกตัวเองเป็นปม

หางช้างนี่แก้แล้วเขาบอกกันคุณสงคุณสัย
จากอันคุณสัยนะครับแล้วก็สายลูกนิมิตรนะฮะ
เขาฝังลูกนิมิตสายสายหวายที่ผูก

ต้องมีต้องมีต้องมีทุกคนนะฮะอันนี้

ที่เราเห็นกันอยู่ตรงข้างหน้าของเราขนาดนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นมีดมีดหมอเหรอฮะ
เป็นการสร้างมีดหมอในยุคนี้ของเรานะครับ

มีดหมอช้างเนี่ยตั้งกับหาอาหารให้ช้างตัดฟืนถางป่าให้เดิน

งวงเขาเนี่ยดึงต้นไม้ให้เรารอดได้
แต่บางทีพอดึงมาแล้วมันก็ยังสางติดอย่างนี้

หาอาหารให้ช้างหายาให้ช้าง

มีดหมอ เวลาทำต้องใช้เป็นเหล็กอะไรหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมฮะ

ตามความคือคือทุกอย่างทุกศาสตร์ของไทยเราเนี่ย
เราก็จะมีเครื่องที่จะเข้าไปผสมในการทำมีดต่างนะฮะ
อย่างมีดหมอเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น เหล็กยอดเจดีนะฮะ

อันนี้วัดมหาธาตุอันนี้ก็เป็น เป็นหมุดเสาตะลุง

เสาโต้รุ่งก็คือเสาที่จับช้างอะฮะ
เวลาเขาทำการซ่อมแซมเนี่ยเราก็ไปเก็บเอามา
เห็นบอกมีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย

ถ้าเป็นผีพลายผีดุเขายิ่งดี

คือทางช้างเนี่ยจะถือเวลาเราทำอะไรกันที่มีเด็ก

ถ้าเรารู้ว่าแม่ช้างตัวนี้ท้องอยู่เนี่ย
แตะห้ามคล้องช้างที่เดินตามแม่นะฮะ

ต้องเอาช้างที่ที่จริงแล้วถ้าเราจะพูดทางหลักวิทยาศาสตร์

ฝึกง่ายไม่ช้ำนะฮะ
เอามาเนี่ยถ้าช้ำเกินไปเนี่ย

แต่เห็นบอกว่าในบรรดาเหล่ามีดที่พี่สร้างขึ้นมาเนี่ย
ยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งพี่ใส่เป็นมวลสารลงไปด้วย

นั่นก็คือเป็นโซ่ช้างเผือก

อันนั้นก็ไปขอเข้ามานะครับ
พระเสวท่านล้มเนี่ย เราก็ขอเศษโซ่มา

อย่างอันนี้เหมือนกันก็เพิ่งไปได้มา นี่คือ
อันนี้ดินที่เกิดของพระเสวต
นี่ยังสดอยู่เลยนะผมเพิ่งไปได้มาเมื่อวานซืนนี้เอง
คือเราเชื่อว่าดินตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
ผืนป่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดสร้างช้างที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา
พระเสวกใครก็รู้จัก นะฮะ
เพราะฉะนั้นดินตรงนี้จะต้องมีอนุของความศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็เลยไปนำมาเพื่อมาเข้าเป็นน้ำชุบ
อย่างมีดเนี่ยพอเราตีไปเนี่ยเราต้องชุบบ่อย
แล้วก็ชุบลงไปในน้ำเนี่ยสามครั้งแล้วก็เผาใหม่

ให้ขลังขึ้นในขบวนการตี

คือหางช้างเนี่ยเทวดาที่ประจำหางเนี่ย
ก็คืออดุลนาคาราชนะครับ
ท่านมีหน้าที่ที่จะปัดเป่าพวกเสนียดจังไร
นะพวกของร่องรอยต่าง
คือเขาไปแล้วมันไม่มีภัยอะไรมันเบียดบังเขาได้

คือจะได้เท่านี้ก็ต้องได้เท่านี้

แล้วเวลาเราแย่ล่ะไม่ใช่มาเติมซ้ำเราอีก

คือถ้าเกิดเวลาเราดวงเราตกเนี่ย

สัมภเวษีหรือใครที่เขาศักดิ์สิทธิ์กว่าเราเนี่ย

คนชอบไปเอาหางช้างมาทำกำไรทำ แหวนนั่นแหละ

ต้องได้จากสดำขึ้นไปนะ

คือผมเนี่ยอย่างนี้จากตัวหางช้างก่อน

ล่วงเอกอันนี้กับอันที่สอง

อันนี้พี่ตัด อันนี้พี่ตัดประจำปี

อันนี้สำคัญยังไงฮะศักดิ์สิทธิ์ยังไงฮะเชือกประกำ

คือพันธนาการระหว่างเรากับช้าง

เราจะต้องขึ้นไปเส้นประกำ

ในการจับช้างวันที่ไปจับช้าง

รับปากกันจะดูจะแลอย่างนั้นอย่างนี้

ประกรรมก็จะเล่นเรา

ลูกสำนึกแล้วต่อไปลูกจะไม่ทำอีกแล้ว

ใครขึ้นไปไม่ได้ แต่ละที่เนี่ยก็เฉพาะ

เขาจะขึ้นได้ทุกประกรรมแต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นนะฮะจะนอกจากเจ้าของก็คือ อนุญาต
จะไปเองเลยจะไปมูกันให้สุดกับ

เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปมูกันที่

จะมีหัวนักโทษฝังอยู่

แล้วก็จะมีตอนที่เดินออกไป

แล้วก็ยืนยืนอยู่นิ่งๆมองตามคุณแม่ไป

ก็จะมีครูประกรรมบางคืนดึกอะไรอย่างนี้

แล้วก็ถอดเสื้อมานั่งอยู่ตรง

แล้วก็มองคนเดินผ่านไปผ่านมา